มีการโพสต์ภาพในโลกโซเทียลตั้งแต่ หก กรกฎาคม
ว่ามีผู้หญิงสองคนหายไป

ญาติก็เป็นห่วงว่าเอ๊ะสองคนนี้หายไปไหน

แต่เรื่องนี้มันพลิกคุณผู้ชม

มีผู้เสียหายได้รวมกลุ่มกัน

กับผู้หญิงสองคนนี้ที่หายตัวไปค่ะ
บอกว่าเป็นลักษณะของการหลอกลวง

ทัศภูมิจารุปรัชผู้กำกับการห้า
กองบังคับการปราบรามการกระทำความผิด
เกี่ยวกับอาทยากรรมทางเศรษฐกิจหรือปอศ.
ให้ดำเนินคดีกับสองสาวที่หายตัวไป
คือนางสาวมนวดีหรือต้ากาญจนะนำพร
และนางสาวจันทิรากลิ่นสุทน
ซึ่งกล่าวหานะคะว่าสองคนนี้ร่วมกันช่อโกง
เข้าข่ายแชร์ลูกโซ่มูลค่าความเสียหายรวมกว่า ยี่สิบ ล้านบาท
กลุ่มเพื่อนเขาตั้งข้อสงสัยแบบนี้ค่ะว่า
ทั้งคู่หายตัวไปน่าจะเป็นลักษณะของการหลบหนี
เพราะปัญหาเรื่องเงินที่ก่อนหน้านี้ไปชวนเพื่อน
ชวนคนรู้จักให้มาร่วมลงทุน
พอได้เงินจากเพื่อนจากคนรู้จักที่มาร่วมลงทุนแล้วเนี่ย
ก็หายไปเลย เพื่อนก็ไม่ได้เงินที่ลงทุนไป ค่ะ

ก็จะมีการติดตามตัวนางสาวมนวดี
และนางสาวจันทิราผู้ถูกกล่าวหา

ซึ่งในเบื้องต้นมีพฤติกรรมเข้าข่ายความผิด
ช่อกงและความผิดตามพระราชกำหนด
การกู้ยืมเงินที่เป็นการช่อกงประชาชนปี สองพันห้าร้อย
ขณะที่นางสาวก้อยนามสมมุติเป็นหนึ่งในผู้เสียหายนะคะ
ก็ให้การว่ารู้จักกับนางสาวมนวดีมานานเกือบยี่สิบปี
แต่เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นางสาวมนวดีเริ่มชักชวนให้มาลงทุน

แล้วก็เดี๋ยวจะทยอยคืนกำไรให้แต่หลังเนี่ยติดต่อไม่ได้เลย
แล้วก็มีผู้เสียหายที่หลงเชื่อร่วมลงทุนลักษณะเดียวกัน
ร่วม ยี่สิบ รายเลยค่ะ
อกจากนี้เพื่อนผู้เสียหายรายหนึ่งก็เปิดเผยแบบนี้ค่ะว่า
ก่อนหน้านี้ช่วงวันที่ สิบสอง กรกฎาคม
สองสาวติดต่อกลับมาหาญาตินะคะ
แต่โทรหาเข้ามาที่เบอร์โทรศัพท์ของเบอร์บ้าน
แล้วก็บอกเพียงสั้นคุยกันเพียงสั้น
ไม่ได้บอกด้วยว่าอยู่ไหนแล้วก็ไม่สามารถเช็คได้ว่าโทรมาจากที่ไหน
คือโทรเข้าเบอร์บ้านไม่มีเบอร์โทรว่าโทรมาจากเบอร์ไหน

ส่วนทางด้านของครอบครัวพอรู้เรื่องช่อโกงก็รู้สึกตกใจค่ะ
แล้วก็อนุญาตให้เพื่อนผู้เสียหายดำเนินการแจ้งความได้ตามปกติ
รายงานข่าวบอกว่าสองสาวติดต่อกลับมาที่บ้านเนี่ย
เหมือนกับว่าบอกว่าไปเที่ยวไปเที่ยวในพื้นที่ภาคเหนือมา

เดี๋ยวคาดว่าจะมีการมาให้ข้อมูลกับตำรวจอีกครั้งหนึ่งนะคะ